ซึ่งประธานสโมสรนะคะก็ออกมาบอกว่าจะถวายความสำเร็จในครั้งนี้แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ
หลังจากเอาชนะกิติปาซานะคะแชมป์ฟุตซอลลีกอิหร่านไป สาม ประตูต่อ สอง ในรอบชิงชนะเลิศ
โดยเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะดาวยิงทีมชาติไทยก็ทำแฮตทริกนะคะเหมาคนเดียวสามประตูในเกมนี้
ทำให้ฉลามโต๊ะเล็กคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่สอง
หลังจากได้แชมป์ครั้งแรกไปเมื่อปี สองพัน
ซึ่งเสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ก่อนที่จะดวนจุดโทษชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งค่ะ
หลังจบเกมนะคะนายทัชพันธ์ทัชพัฒน์เบญจสิริวัล

ประกาศนะคะว่าขอมอบชัยชนะครั้งนี้

และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ

โดยเฉพาะผู้ที่กำลังประสบอุทธกภัย
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ

นี่คือความสำเร็จที่รอคอยมาทั้งชีวิต

หากขาดทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน
ที่ทำงานหนักในการศึกษาข้อมูลคู่แข่ง
เพื่อวางแผนหาวิธีคว้าชัยชนะในทุกนัด
รวมถึงผู้เล่นทุกคนที่เล่นกันเป็นทีม

คือกุญแจสำคัญสู่ความคว้าแชมป์ในครั้งนี้ค่ะ